คุณผู้ชมแวะกลับมาเรื่องตำรวจอีกแป๊บหนึ่งนะคะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
จู่ก็มีคำสั่งด่วนจากพบตรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็คือพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
คำสั่งลงนามเลยบอกว่าต่อไปนี้
ตำรวจทุกนายจะต้องสวมใส่เครื่องแบบระหว่างการปฏิบัติหน้าที่

ข้อที่สองระหว่างที่ตำรวจต้องมีการสื่อสารกับประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ความช่วยเหลือ
การตรวจค้นการจับกลุ่ม
ถ้าตำรวจต้องสื่อสารกับประชาชนห้ามปิดบังใบหน้า
ห้ามเอาแมสห้ามเอาแว่น
จะเป็นไอ้โม่งไม่ได้แล้วจะเป็นตำรวจนินจาไม่ได้แล้ว
เวลามาพูดคุยตรวจแอลกอฮอล์หน่อยครับ
ได้ยินแต่เสียงนะแต่ไม่เห็นหน้าเต็มบางทีนะ
ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจต้องเปิดใบหน้า
ถามว่าใช้หน้ากากอนามัยป้องกันมลพิษได้ไหม
อันนี้ได้ได้แต่ระหว่างที่มีการสื่อสาร

ว่าท่านเป็นใครมาจากไหนอย่างไรทำงานที่ไหน
สังกัดอะไรต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แต่ทีนี้พอมีข่าวนี้ออกมา
ประชาชนก็จ้องแล้วค่ะ จ้องจะเล่นแล้ว
ชาวเชียงใหม่เขาบอกว่าเนี่ยตำรวจมาดูหน่อย
ตำรวจที่เชียงใหม่ยังเป็นตำรวจนินจากันอยู่เลย
พอตำรวจได้รับเรื่องร้องเรียนแบบนี้
พันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์พัทรพงศิลป์รองผู้การเชียงใหม่
ก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมด่านตรวจจราจรบริเวณขวงประตูท่าแพรอำเภอเมืองเชียงใหม่
หลังจากที่ชาวบ้านเขาแจ้งไปบอกว่าเนี่ย
หลังจากที่คำสั่งออกมาแล้วค่ะท่านรองผู้การ
ยังเห็นตำรวจจราจรสวมหน้ากากปิดบังใบหน้ากันอยู่เลย
หรือที่เราเรียกกันว่าตำรวจนินจายังมียังมากอยู่เลย
ระหว่างที่มีการตั้งด่านเพื่อจับกลุ่มการกวดขันวินัยจราจร
รองผู้การปียพันธ์ก็พอไปเห็นแบบนี้นะคะ
ท่านก็ได้มีการสั่งการให้ตำรวจทุกนายถอดออกให้หมด
ถอดหน้ากากอนามัยออก
แล้วมีการแจ้งคำสั่งของผบตรก็คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ทราบทันที
พร้อมกับก็มีการว่ากล่าวตักเตือนเพื่อให้มีการปรับปรุงแก้ไข
เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาประชาชน
ฟังเสียงรองผู้การเชียงใหม่กันหน่อยค่ะ
ทางจราจรก็ก็บอกว่าคำสั่ง คำสั่งยังไม่ถึงยังไม่ทราบนะครับ
แต่เราเข้าใจท่านตำรวจนะเพราะบางทียืนดมควัน
อยู่ทั้งวันเนอะก็ต้องใส่แมสเพื่อเอิม

และจะต้องมีการพูดคุย กับประชาชน ค่ะ

แต่ว่าเวลาคุยกันก็เปิดออกหน่อย

ตอนนี้ภัยสังคมมันเยอะตำรวจปลอมก็มี

ท่านก็เปิดออกระหว่างที่มีการพูดคุย

เป้าประสงค์ของพบตรต้องการที่จะ
ให้เป็นแบบนี้แล้วก็สร้างภาพลับที่ดี
ให้กับตำรวจด้วยเพราะว่าต้องยอมรับนะว่า
ก่อนหน้านี้ตำรวจก็โดนมาเยอะ

เป็นคู่กรณีเอาล่ะนี่ก็เป็น
จุดเริ่มต้นเล็กที่ดีนะ
เพราะต่างชาติตำรวจเขาก็เปิดใบหน้าหมดเลยนะ

เมืองไทยก็ขอให้เป็นแบบนั้นดีกว่า